หลายคนก็จับตาให้ความสนใจเหมือนกันสำหรับข่าวนี้นะคะในคดีของปุ๊กกี้ค้ายานั่นเองค่ะ
หลายเดือนก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นที่ตกอกตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
อัปเดตกันหน่อยกับคดีของปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงค่ะ
เช้านี้ที่สารอาญารัชดานะคะเจ้าหน้าที่ราชธรรมเบิกตัวปุ๊กกี้
รวมไปถึงคุณไก่สามีคุณปุ๊กกี้นะคะแล้วก็เพื่อนชาวจีน
รวมแล้วห้าคนมาที่ศาลอาญาค่ะหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันค้าเคตามีนนะคะ
น้ำหนักรวมกว่า สี่จุดเก้า กิโลกรัมค่ะแล้วก็ถูกจับดำเนินคดีในความผิดโทษฐานต่าง
ว่าจะเป็นการฟอกเงินร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ
วันนี้ค่ะอายการโจทย์และทนายจำเลยค่ะต้องเดินทางมาแถลงต่อศาล
พร้อมกับขอนัดสอบคำให้การจำเลยว่าจะรับสารภาพหรือเปล่านะคะ
ซึ่งสารรับฟ้องแล้วปรากฏว่ามีคนรับสารภาพเรื่องจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยคนเดียวเท่านั้น
อีกสี่คนที่เหลือเนี่ยหนึ่งในนั้นนะคะก็คือคุณปุ๊กกี้แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณสามีปฏิเสธค่ะ
สารก็จะมีการนัดตรวจพยานแล้วก็สืบหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะคะ
พฤศจิกายนนี้เก้าโมงตรงค่ะเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะว่า
ที่สุดแล้วคดีการค้ายาของคุณปุ๊กกี้ปริศนานี้จะจบลงยังไงค่ะ